งานเข้ามีงานเข้าแล้วจ้า

เสื้อเหลืองก็มาอัดคลิปคุณผู้ชมค่ะก็เป็นตัวแทนนะของภรรยาของพี่หม่ำนี่แหละนะ
ในการอัดคลิปขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยที่มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดของพี่มดนะคะ
ซึ่งฟังดูตอนต้นคลิปก็ไม่มีอะไรนะคะก็เป็นโมเมนต์น่ารักค่ะ
ก็เพราะว่าคนถ่ายคลิปนี้คือพี่มดเองค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่สายสินพูดต่อหน้าพี่มดก็คือคือ
จริงหน้าที่มาขอบคุณเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของพี่หม่ำนะ
แต่ว่าตอนนี้พี่หม่ำน่าจะกำลังแอบไปเที่ยวแถวจังหวัดเออภาคเหนือนู่นน่ะกับกิ๊ก
เชียงราย พูดอย่างนี้เลยนะเออ พูดแบบนี้หรือมันจะมีจริง คุณหม่ำจุ๊กมก
ก็ปากก็บอกว่ารักภรรยารักภรรยารักครอบครัวรักครอบครัว ผมอยากจะใช้ค
ผมก็ไม่กล้านะครับ คือเขาพูดไปอย่างนั้นแหละครับ
เป็นนักพูดนะครับ ไม่ใช่นักปฏิบัติรักครอบครัวจริง คือรัก

ไม่รู้ ฮะ เนี่ย รักทุก ครอบครัว เป็นคนรักครอบครัวแต่รักทุกครอบครัว เออนะคะ เป็นไง เออพูดแบบนี้ต่อหน้าพี่มดนะคะมีงานเข้าแน่นอนนะคะ แต่ว่าพี่หม่ำพี่หม่ำเห็นคลิปหรือยังนะคะตกลง เลิศ รักทุก ครอบครัว เออ
กันนะคะเสียงพี่หม่ำเคลียร์หน่อยจ้า กลับมาดึก

เหมือนเฮียรักเราหรอก

มีมีมีมีเขาอำกันเล่นเฉย เรื่องมันผ่านมาแล้ว อ่าเคยมีไหมก็เคยมีแต่
แต่เรื่องมันผ่านมาแล้วนานแล้ว ไม่ต้องสรุปนะเพราะเขาตอบมาแล้วชัดเจน